คุณผู้ชมครับมาดูอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องของสวนสาธารณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
มีการโพสต์ออกมาบอกว่าสวนสาธารณะสวนลุมเนี่ยนะ
มีกลุ่มชายรักชายที่มีรสนิยมทางเพศชอบอัลดอร์
ไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยการใช้มือใช้ปาก
ตอนนี้นะครับก็มีการตรวจสอบสวนสาธารณะเกือบทุกแห่งแล้ว
มีการติดตั้งวงจรปิดมีการจัดรอปภเพิ่มมากขึ้น
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่านอกจากสวนลุมแล้ว

ดังนั้นพอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขารู้ข่าวแบบนี้

กลางสวนมีจริงหรือไม่
ก็ได้ตามไปหาคนที่เขาเคยมีเซ็กกลางสวน

คุณตามเข้าไปในโลกโซเชียลนะ

ทวิตเตอร์นัดกันไปมีเซ็กกัน

สะพานลงสะพานลอยมีหมดนะครับ

ปรากฏว่าเขายอมรับครับว่าเขาเคยมีเซ็กกลางสวนจริง
แต่ด้วยเหตุผลประการใดนั้นเราฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
ประสบการณ์ครั้งแรกที่ ไป

ตอนนั้นประ
มาณปีสี่หกครับ อายุก็ ราวๆสิบแป
สิบเก้าได้ครับผมเพื่อนพาไป บางคนก็ตั้งใจ
มา จากหอจากบ้านตัว
เองเพื่อมาหาอย่างเงี้ยครับ outdoor มันดีกว่าที่ว่า

แล้วก็เขาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะฮะ
เป็นเสียงของคุณเอเอนามสมมุติ
เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งย่านทองหล่อนะครับ

ก็บอกเล่าประสบการณ์กิจกรรมทางเพศกลางแจ้ง
หรือว่าเซ็กกลางสวนของตัวเองให้กับทีมข่าวฟัง
มันเป็นโปรแกรมแชทรุ่นแรกเลยนะคะ
ใช่นะครับคุณทันเกิดทัน
ก็เป็นโปรแกรมแชทรุ่นแรกที่กลุ่มชายรักชายจะนัดกัน
แล้วก็บางทีก็ใช้โปรแกรมแชท
ในทางที่นัดกันเพื่อจะมีเพศสัมพันธ์นะครับ
ซึ่งหากนับเวลาแล้วก็โอ้โหยี่สิบปีกว่าแล้ว

ว่าปัจจุบันจะมีแอปพลิเคชันนัดเจอกัน
ผ่านทางสมาร์ทโฟนมากมาย
คือมันมีหลายแชทนะแล้วก็เฉพาะกลุ่มด้วย

ก็เพราะว่าไม่อยากเสียเวลา
เพราะแอปที่นัดเจอกันบางทีก็เอารูปคนอื่นมาหลอก
บางคนรูปกับตัวจริงไม่เหมือนกัน

พอมาเจอก็เสียทั้งอารมณ์และความรู้สึกด้วย
ทีนี้การไปเจอกันจริงตามสวนสาธารณะ
ที่อาจจะดูมืดครึ้มหน่อย
มันดีกว่าเขาบอกแบบนี้มันสะดวกกว่า
หากเจอคนไหนที่ถูกสเปคคุยกันถูกคอ
ก็สามารถสานต่อความสัมพันธ์ได้ทันทีนะครับ คือโปรแกรมนัดเจอกันออนไลน์เนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ แต่ว่าบางทีบางคนก็ไม่ได้ใช้รูปตัวเองตั้งแต่แรกเนี่ยครับ คือหลอกตาอย่างเงี้ยครับ เอาแต่งรูปจนเกินไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เวลาเราไปเจอตัวจริงแล้วไม่ได้อย่างที่ต้องการไงครับ สู้เราเอาเวลาที่เสียไป เอาพลังงานตรงนั้นไปเดินหา
ก็จะได้อย่างที่เราอยากได้มากกว่าอย่างเงี้ยครับ
ถามว่ากลัวคนเห็นไหม
ก็กลัวครับ กลัวคนรู้จัก
ถ้าเกิดว่ามาเห็นมันก็จะดูไม่ดีครับ
แต่ว่าก็พยายาม
เดินในที่แบบ

ได้มากกว่าเมื่อกี้คุณเอเอบอกฮะ
อีกคนนึงก็คือคุณคมนามสมมุติเหมือนกัน
เป็นพนักงานมหาวิทยาลัยอายุสามสิบสามปี
หรือการมีเพศสัมพันธ์นอกสถานที่
ในเขตกรุงเทพมานานแล้ว
โดยเริ่มไปครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

สวนป่ารัชวิพาย่ามรัชดาสี่สิบ
โอ้โหคุณเมื่อสมัยก่อนนั้นนะนะ
สวนป่าแห่งนี้ถูกอะไรนะ

เพราะว่ามีการนัดไปเจอกันที่นี่เยอะ

จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเต้นเลย

ซึ่งสถานที่ที่ดังมากในยุคนั้นเลยนะครับ
ย่านรัชดา สี่สิบแปด ต้องนึกถึงสวนป่าเนี่ย
เป็นที่รู้จักกันในบรรดากลุ่มเกย์

ก็จะต้องได้คู่ทำกิจกรรมทางเพศอย่างแน่นอนนะครับ

ถ้าพูดถึงตามสวนสาธารณะแล้ว
ไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียว

มันมีอยู่ทั่วกรุงเทพหลายที่แล้ว

ตามห้องน้ำต่างของสนามกีฬา

ซึ่งแม้ว่าจะผ่านมาเกือบสิบปีแล้ว
แต่ที่เหล่านี้ยังคงเป็นที่คลาสสิก

แต่ว่าส่วนตัวเลิกไปสถานที่เหล่านี้แล้วนะครับ
เพราะว่าเคยเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายเหมือนกัน
โดนกลุ่มวัยรุ่นโยนท่อนเหล็กใส่
ขณะที่กำลังมีอะไรกับคนที่ไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันอยู่
เขาก็เลยไม่กล้ากลับไปที่เหล่านั้นอีกนะครับ

ไป ไปพูดคุย

แต่เดี๋ยวนี้มันมีมิจฉาชีพ มี

เคยอยู่ในเหตุการณ์ที่มีคนแบบ
จี้กันแล้วก็จับก็ทำร้ายกัน
กลุ่มวัยรุ่นนะครับ เอาท่อนท่อนเหล็กนะครับ
โยน คือเหมือนคือเหมือนจะปาดหรือว่าโยน

ผมเห็นว่ามันมันไม่ปลอดภัยแล้วอะครับ
สำหรับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินที่

ก็ลดลดลดลงลดจำนวนลงจน

ไปไปเพื่อมีอะไรกัน

อันนี้คือน่ากลัวมากก็คือ

ก็ควรถ่ายคลิปแล้วเอาไปลง โซเชียล
แล้วก็เห็นเป็นหน้าเราอย่างเงี้ยกลัว

มันทำให้คนที่เรารักเสียใจนะครับ

กลัว ตำรวจ กลัวโดนจับ

อย่างที่ทั้งสองคนที่เราไปสัมภาษณ์

เพราะว่าคุณจีจี้วิงกี้บอยนะ

เขาก็โพสต์ทวิตเตอร์แบบตรงแหละฮะ

แล้วทีนี้ก็ผ่านกลุ่มคนที่เขากำลังมีเพศสัมพันธ์กัน
ใช้ปากใช้มือกันแล้วก็ถูกชักชวนอีกต่างหาก

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็บอกว่า
มันจะมีได้ยังไงมีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าหากเรื่องนี้มีจริงจะให้รางวัลคนเจอเลยหนึ่งแสนบาท
แล้วคุณจีจี้เขาไปตอบกลับในทวิตเตอร์ของเขาบอก

มันมีจริงเจอมากับตัวเอง

แล้วก็หลังจากนั้นคลิปมาเพียบเลยไงคุณจำได้ไหม?

ล่าสุดทางกรุงเทพมหานครเรียกประชุมพร้อมกับมอบนโยบาย

เพื่อที่จะหามาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัย
สวนสาธารณะในพื้นที่กรุงเทพมากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยนางวรยาวัฒนรัฐผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร

ก็ได้วางมาตรการต่างเพื่อแก้ไขและปรับปรุง
เพื่อความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการสวนสาธารณะท่านอื่นมากขึ้น

และป้องกันการก่อเหตุไม่เหมาะสมในสวนสาธารณะ
ควบคุมดูแลห้องน้ำทั้งชายและห้องน้ำหญิงมากขึ้น
เพิ่มความถี่ในการตรวจสอบของรอปภ.

รายงานปัญหาที่พบอย่างทันท่วงที
รวมไปถึงการติดตั้งกล่องเขียวในพื้นที่จุดเสี่ยงพิเศษ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้การตรวจสอบบริเวณดังกล่าว

ก็เหมือนตู้แดงของตำรวจนะเนาะ
สวนมีกล่องเขียวก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย
วนเข้ามาแล้วก็เหมือนตอกบัตร
ว่ามาตรวจแล้วจุดนี้มาตรวจกี่โมงมาตรวจยังไงนะครับ
อกจากนี้ผู้มนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมยังกล่าวบอกว่า
สวนสาธารณะในแต่ละแห่งของกรุงเทพ

หากจะให้มีรอปภเฝ้าทุกจุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ

ที่มาสูดอากาศสดชื่นและมาออกกำลังกาย
ไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะต้องมาเฝ้าระวัง
ใครจะมีเพศสัมพันธ์กันในสวนสาธารณะ
แต่ทีนี้กลายเป็นหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งแล้ว
ที่ต้องมาจับตามองเรื่องนี้นะครับ
ก็เตือนกันไปนะครับบอกว่าใครจะทำอะไร
ก็ขอให้ทำในที่ที่เหมาะสม
อย่าได้มามีอะไรกันในสวนเลย
เพราะอยากให้พื้นที่สวนสาธารณะเป็นพื้นที่บริสุทธิ์
นี่เป็นความรู้สึกนะพื้นที่บริสุทธิ์
เข้าไปรู้สึกบริสุทธิ์ปลอดโปร่งปลอดภัย
เอาง่ายคืออยากสบายตาสบายหูสบายใจ
ไม่ต้องเห็นไม่ต้องได้ยินไม่ต้องอะไร

แล้วก็คิดจะเสี่ยงไปทำในที่สาธารณะหรือว่าสวน

บอกไม่ได้แล้วนะว่ากลัวคนเห็น
ต้องบอกว่ากลัวกล้องหรือกลัวคลิปต่างด้วย
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีหลายช่องทางในการที่จะตรวจสอบอีกเยอะเลยนะครับ